เรื่องนี้ก็ทำให้ชาวบ้านแตกตื่นฮือฮาเหมือนกันพอตั้งสติได้ก็ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบค่ะว่า
ไอ้หลุมยุบที่เป็นโพรงขนาดใหญ่ที่วัดสวรรคารามเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรค่ะ
ไปกันที่วัดแห่งนี้เลยค่ะไปดูหลุมตรงนี้ค่ะ
ที่อยู่บริเวณสนามข้างสาราการประเรียนภายในวัดสวรรคาราม
หรือวัดกลางอยู่ที่ตำบลเมืองสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
จะมีโพรงดินที่มันยุบลงไปแบบนี้ถึงสองหลุมด้วยกัน
ลุมแรกค่ะกว้างประมาณสองเมตรยี่สิบเซนติเมตร
ลึกประมาณเมตรสามสิบเซนนะ ส่วนหลุมที่สองก็กว้างประมาณหนึ่งเมตร
ลึกลงไปหนึ่งเมตรเหมือนกัน ซึ่งทางเจ้าหน้าที่วัดสวรรคาราม
คือคุณนวรัฐกัชลีเนี่ยบอกว่าตอนที่พระลูกวัดและตัวเธอเอง
กำลังทำงานอยู่ที่สาราการประเรียนอยู่ใต้สาราเนี่ย
ได้ยินเสียงเหมือนน้ำไหลมาจากบริเวณดินที่มันยุบตัวนี่แหละค่ะ
ได้ยินเสียงอย่างดังก็เลยเดินออกไปดู
ปรากฏว่าจากสนามดินแน่นเนี่ยมันกลายเป็นหลุมยุบลงไปอะค่ะ
ถึงสองหลุมตามที่เห็นก็เอามาวัดดูเห็นไหมคุณ

และที่สำคัญเธอบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ดินยุบตัวด้วย

จุดนี้ก็เกิดดินยุบตัวไปแล้วครั้งหนึ่ง

แต่ครั้งนั้นขนาดไม่ใหญ่ไม่ลึกเท่าครั้งนี้
ชาวบ้านก็เลยเรียกหลุมนี้ว่าหลุมเหลา

แล้วก็เอาดินมากลบหลุมทับให้มันเหมือนเดิมมาแล้วทีหนึ่ง

คาดว่าน่าจะเป็นเพราะฝนที่ตกหนักแล้วก็ตกสะสมมาเรื่อย
ทำให้พื้นดินด้านล่างเนี่ยนะคะซับน้ำอุ้มน้ำเอาไว้ก็เลยเกิดยุบตัวซุดตัวลงแบบนี้
แต่ยังไงคงต้องรอผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่เชี่ยวชาญ

เพราะก็ไม่ทราบว่ามันจะเกิดขึ้นจุดไหนอีกไหม

มาปักไว้รอบหลุมนะ ไม่งั้น เดินเดินไปเนี่ยเอาหายบรบลงไปเลยนะ นะ ตอนกลางค่ำกลางคืนมองไม่เห็นหรอกดี ค่ะ ตกหลุมไป แล้ว